คลิปที่เขาแชร์กันมากที่สุดตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงเวลานี้
นั่นแหละเป็นคลิปที่ได้รายงานไปในช่วงต้นของข่าวเมื่อสักครู่
เป็นคลิปที่พกภูมิกับโจ้กับลูกน้อง
กระทำทารุณกรรมต่อผู้ต้องหายาเสพติด

แล้วนอกจากจะเป็นคลิปที่คนดูมากที่สุดแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นคลิปที่หลายคนน่าจะดูจนจบไม่ไหว
เพราะว่าดูแล้วมันมันต้องเบือนหน้าหนี
หรือปิดตาลงในบางช่วงที่เห็นภาพที่ทนดูไม่ได้

ข่าวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ของทุกสื่อ
ไม่ว่าจะสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์
มันสะท้อนว่าอะไรครับ
สะท้อนว่านี่คือประเด็นที่คนชาวบ้านเขาสนใจกันมาก
สื่อจึงสนองตอบความอยากรู้อยากเห็นของคนไงครับ
ข่าวนี้ประเด็นนี้คือภาพสะท้อนอะไรบ้างครับ
เราควรจะนำภาพสะท้อนเหล่านั้นมาป้องกันแก้ไขเรื่องแบบนี้
ในอนาคตยังไงบ้างครับ
ประการที่หนึ่งสำคัญที่สุด
นี่คือภาพสะท้อนของระบบอภิษฎเส้นสายในวงการตำรวจ
และรวมถึงวงการค่าราชการทั่วไปด้วย

เกี่ยวกันตรงตรงว่าตำรวจที่กล้าทำอย่างนี้เนี่ย
ย้อนกลับไปดูเถอะเกือบทั้งนั้นน่ะ
เขากล้าทำเพราะเขาไม่กลัวผลที่จะตามมา
เขาไม่กลัวเพราะเขาคิดอยู่ลึกในใจว่า
ถ้ามันเกิดปัญหาตามมา จะมีคนเคลียร์ให้เขาได้
เขามั่นใจว่าในระบบอภิษฎเส้นสายเนี่ยช่วยเขาได้
แล้วก็ได้พิสูจน์ให้เขาเห็นมาแล้วว่า
ระบบอภิษฎเส้นสาย ทำไมเขารอดพ้นจากการถูกลงโทษ
แล้วระบบอภิษฎเส้นสายก็ได้ส่งผลให้เขาเจริญก้าวหน้า
ในการรับราชการมาเป็นลำดับ
นี่แหละครับเรื่องใหญ่ระบบอภิษฎเส้นสายได้ส่งผลให้เขาก้าวหน้า
ในการสู่ตำแหน่งแบบข้ามหัวคนอื่นมาด้วย

ว่าระบบอภิษฎเส้นสายจะนำไปสู่การกล้าทำกล้าก่อเรื่อง
เพื่อแลกกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ฉะนั้นถ้าวงการตำรวจ
คิดจะแก้ปัญหานี้จริง
ก็อย่าแก้แบบปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะรายเฉพาะเรื่อง

ตำรวจที่เติบโตมาด้วยอภิษฎเส้นสายเนี่ย
และเขารู้ว่าตัวเองมีนายคอยปกป้องคุ้มครอง
ก็จะยังวนเวียนอยู่ในตำแหน่งต่าง
และพร้อมและกล้าที่จะก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
ฉะนั้นถ้าจะแก้ต้นต่อของปัญหานะ
วงการตำรวจจะต้องกล้าที่จะแก้ในสิ่งที่แก้ยากที่สุด
คืออะไรครับก็คือระบบอภิษฎเส้นสายในแวดวงตำรวจนี่แหละ
โดยเฉพาะระบบอภิษฎเส้นสายที่โยงไปสู่การเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายแต่งตั้ง
ซึ่งมันฝังรากเป็นมะเร็งร้ายก่อกินวงการตำรวจมายาวนานแล้ว
มันฝังรากมายาวนานจนกระทั่ง เป็นที่ยอมรับกันว่ามันแก้ไม่ได้หรอก
ใครคิดแก้ก็เหนื่อยเปล่า ใครคิดแก้ก็เหมือนเอาหัวชนกำแพง
หัวแตกหัวโนซะเปล่าๆผมเองในฐานะทำสื่อมานาน
เคยเห็นเรื่องพวกนี้รู้จักปัญหาของตำรวจ
เคยเป็นวิทยากรอบรมให้กรมตำรวจในอดีตอยู่เกือบ
สิบปี ผมเคยขีดเส้นใต้ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาหลายหน
ในช่วงที่เขาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ หลังจากคสชขึ้นมาครองอำนาจใหม่ๆ
ตอนนั้นก็มีความหวังอยู่ในใจเยอะครับ แต่ว่าพอได้ติดตามความคืบหน้าความเป็นไปของความพยายามที่จะปฏิรูปตำรวจ
โดยเฉพาะประเด็นการโยกย้ายแต่งตั้ง ที่โยงไปถึงการซื้อขายตำแหน่ง
หรือการโยกย้ายแต่งตั้งที่แฝงเร้นมากับระบบอภิษฎเส้นสาย ได้ติดตามผลการออกกฎเกณฑ์กติกาเพื่อแก้กฎหมาย
ซึ่งก็ดูอยู่ในพรบตำรวจ แล้วยังไงครับ
แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ ลงตกแล้วครับ
ว่ามันไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้ เอากันตรงๆเลยเพราะผู้มีอำนาจไม่จริงใจที่จะแก้ปัญหา
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ เพราะผู้มีอำนาจได้ประโยชน์จากระบบอภิษฎเส้นสาย
ที่เป็นอยู่นี่แหละ สุดท้ายก็กลายเป็นว่า
ไม่มีใครอยากทุบหม้อข้าวตัวเอง ไม่มีใครอยากริดรอนอำนาจของตัวเอง
นายกรัฐมนตรีที่เคยตึงตังตึงตังอยู่พักหนึ่ง ตอนหลังก็
อยู่ในสภาพเกียร์ว่าง วันนี้พอมีเรื่องเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
ผมจะร้องตั้งคำถามว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมที่จะแก้ปัญหาที่ฝังรากลึกนี้กันไหม ถ้าไม่พร้อมไม่กล้า
ทำได้แค่ฝังกลบ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เกิดเป็นครั้งครั้งคราวคราวต่อไปอีก
มันก็เหลือจะรอแต่ว่า คนอย่างภูมิกับโจ้เนี่ย
มันยังมีอีกในกรมตำรวจ รอแต่ว่าจะแผลงฤทธิ์ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
จะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวไม่รู้ไม่เป็นข่าวก็เงียบไป
แต่ไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้แปลว่าไม่มีพฤติกรรม
ทีนี้ก็มาตั้งคำถามว่า วงการตำรวจปล่อยให้ตำรวจแบบนี้
แบบผู้กำกับโจ้ ก้าวหน้ารุ่งเรืองมาได้ยังไง
บางคนบอกเอาเขามีเงินสิก็ใช้เงินเสริมบารมี
ใช้เงินปูทางซื้อตำแหน่ง แล้วมันก็พิลึกมาตั้งแต่แรก
เขารวยมายังไงครับ ขออนุญาตนำข้อมูลจากหนังสือพิมพ์
ผู้จัดการมาถ่ายทอดให้ฟังว่าเขารวยมายังไง
เขาทำธุรกิจอะไรมา ข้อมูลที่ผู้จัดการเอามาเผยแพร่
เขาบอกว่าเดิมเนี่ยพื้นฐานทางบ้านของภูมิกับโจ้เนี่ย
ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย แต่เป็นเพราะเขาเองที่หาเงินเก่ง
มาตั้งแต่สมัยหนุ่มหนุ่มแล้วที่ทำให้ชีวิตพลิกผันเข้าขั้นเศรษฐี
ก็ตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับกองกำกับหนึ่งบกปส.
คือกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสี่ ที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้
คือนอกจากจะทำคดียาเสพติดรายใหญ่จนสร้างชื่อให้ตัวเอง
เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดมือฉมังแล้วเนี่ย
ก็ไปคลุกคลีตีโมงกับผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่ๆในวงการธุรกิจสีดำ
ไปทำธุรกิจลังนกซึ่งเป็นธุรกิจสีเทาเกี่ยวกับอิทธิพลมาเฟียด้วย
ราคามันถูกมันถูกกว่าเราเยอะ ถ้ายกตัวอย่างเช่นรถบีเอ็มเนี่ย
ราคาอยู่ที่ประมาณสี่แสนถ้าไปลงทุนซื้อที่มาเล
แล้วลักลอบเข้ามาในไทย แล้วก็ทำทีปั้นคดีว่าจับรถได้
แต่ไม่มีคนเป็นเจ้าของ รถนี่นำผิดเข้ากฎหมาย
คดีแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมครับว่า
คลุกโครมอยู่พักหนึ่ง ปลายทางก็ทำให้รถถูกส่งไปให้กรมศุลกากร
พอคดีเสร็จสับ ศูนยากากรจะนำออกมาขายทอดตลาดด้วยวิธีประมูล
สมมุติว่าบีเอ็มคันดังกล่าวประมูลได้ราคาที่สองล้าน
สิ่งที่ผู้กำกับโจ้จะได้คือหนึ่งรางวัลนำจับ
สองค่าสายข่าวสองส่วนนี้
รวมกันแล้วเป็นเงินสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาสองล้านเท่าไหร่ครับ
เก้าแสนบาทครับนี่ไหมฮะคันเดียวเนี่ย
ภูมิกับโจ้ได้ไปเก้าแสนบาท แล้วนายตำรวจโจ้คนนี้ก็ทำลักษณะอย่างนี้หลายครั้ง
มีรถหรูมีรถสปอร์ตคาร์หลายยี่ห้อ
ด้วยวิธีลงทุนเองจับเองส่งศูนย์ละกากรเอง
บางคันก็เก็บไว้ใช้งานที่ถ่ายรูปโชว์โชว์กันอยู่เนี่ย
ไอ้ช่วงที่มันพีคมากๆเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับ
เดือนหนึ่งก็ราวราวสี่ร้อยคัน ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นรถในเครือข่ายของผู้กำกับโจ้
เสียครึ่งหนึ่ง ก็คำนวณดูสิครับ
ว่าแต่ละเดือนเนี่ยผู้กำกับโจ้จะมีรายได้เท่าไหร่
แล้วแถมเป็นเงินที่ถูกกฎหมายด้วย เพราะเป็นรางวัลนำจับ
จนกระทั่งตอนหลังพอถูกจับตามองมาก
ศูนยากากรก็ยกเลิกประมูลรถที่มาจากฝั่งมาเล ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว
มีเงินมีทองเป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์ทั้งลัมโบกินี่ทั้งปอสทั้งเฟอรารี่ทั้งบีเอ็ม
ยี่ห้อดังที่ภูมิกับโจ้เอามาถ่ายรูปโชว์กันเนี่ย
ฟังเรื่องเหล่านี้แล้วท่านอนาจใจไหมครับ
สุดท้ายผมจะมาปิดท้ายว่า เรื่องแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่
และไม่ใช่เรื่องที่ไม่เกิดขึ้นไปอีกในอนาคต
ถ้าเราไม่แก้ปัญหาให้ตรงจุดไม่เกาให้ถูกที่กัน
เริ่มต้นด้วยการปฏิรูปตำรวจซึ่งตอนนี้ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วครับ
วันนี้ก็เอามาเรื่องนี้มาฉายภาพให้ฟังอีกทีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ